ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ สามพิธีกรขามูของเรายังมูอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคล
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ หลังจากพากราบสักการะบูชาพระประธาน
พระพุทธไสยาสน์แล้ว ทางด้านหลังของวัดจะมีพระตำหนัก
พระราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ทรงหลั่งน้ำทักษิโณทกเพื่อประกาศอิสรภาพ
วันนี้หมูขั้นเทพของเราได้มีโอกาสถวายสักการะบูชา
ภายในอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวครับ
ณจุดตรงนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าเนี่ย
ทรงโปรดให้สร้างในปี สองพันห้า
ณณจุดตรงนี้นะฮะหลายๆคนที่เกิดในช่วงนั้นคงจะจำกันได้ว่าเป็น
อนุสาวรีย์นะที่สักการะบูชาของคนทำไมเราถึงต้องไหว้บูรพกษัตริย์
เพราะท่านเคยได้ยินคำพูดหนึ่งว่าพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ
หมายถึงว่าพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์
พระองค์นี้เนี่ย พระองค์ต้องอยู่บนหลังคชสาร พระองค์ต้อง ออกหน้าต่อสู้กับ
หอกง้าวลูกธนูคือหมายว่าพระองค์เนี่ย
ถ้าไม่นำแล้วใครจะกล้าบางทีมันน่ากลัวนะในการทำศึกเนี่ย
แล้วกษัตริย์นำหน้านะไม่ใช่อยู่ข้างหลังแล้วสั่งให้คนไปนะไม่ใช่นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแปลว่าเราต้องเห็นว่าพระองค์มีวิริยะบารมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวหลายอย่าง
เพราะฉะนั้นเราจึงต้องน้อมเคารพสัทธาเพราะพระองค์นั้นมีพระคุณต่อคนไทย
ผมอยากจะสื่อกับแฟนรายการว่า เราเป็นคนไทยอะ
เรามีรากหน่อเนื้อแห่งชีวิตวิญญาณที่มีบรรพบุรุษของเราเนี่ย
เป็นถึงพระมหากษัตริย์เจ้าที่พระองค์มีพระมีพระบารมียิ่งใหญ่คือพระนเรศวร
มันมันไม่ใช่แค่การมาไหว้นะมันจะต้องมาเล่าให้ลูกหลานให้หลานฟังว่า
ลูกรู้ไว้นี่คือพระ นเรศวร มหาราชที่ครั้งหนึ่งพระองค์เคยไปเป็นองค์ประกันอยู่พม่า อืมอืม อื
แล้วพระองค์ได้เรียนรู้การศึกสงครามเว้นถึงเวลาพระองค์ก็กรอบกู้อิสรภาพคืนให้แก่คนไทย
เพราะฉะนั้นนี่คือเราต้องนึกถึงพระองค์ท่าน เพราะในวันนั้นพระองค์ต้องเสี่ยงภัยมากมาย
นั่นนี่คือสิ่งที่เราควรมากราบไหว้แล้วเมื่อมากราบไหว้บูชาศักระเนี่ย เราจะต้องทำอย่างไร
เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนคุณพระดำคุณหนุ่มนะ ให้กราบแบบถวายบังคม
ถวายบังคมคืออย่างนี้นะพนมมือที่อกนะแล้วโน้แล้วแล้วแล้วก็โยงตัวโน้มออกไป
ฟืบนะนี่ขึ้นมาเนี่ยให้มันโค้งเหมือนท้องช้างคนฟืบขึ้นมาแล้วก็จบที่คิ้วนะ

ทำเถิดหน้า สอน ไว้เป็นประเพณีอ๋อเหรอเหรอเห รอโอเค โอเค
การถวายบังคมทำได้ทั้งหญิงและชาย
คือการนั่งคุกเข่าปลายเท้าตั้งนั่งบนส้นเท้า
ผู้ชายจะนั่งแยกเข่าผู้หญิงเข่าจะชิด
จากนั้นยกมือประนมระหว่างอกไม่กลางศอก
ยกมือประนมปลายนิ้วหัวแม่มือจรดหน้าผาก
เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยถวายบังคมให้ครบสามครั้งครับ
นักท่องเที่ยวและผู้มีจิตศรัทธาถวายสักการะบูชา
ด้วยผ่านพุ่มช้างไม้ไก่ชนพระมาลา
หรือบางคนมักจะบนบานด้วยอาวุธชุดทหาร
ก็มีให้เห็นเช่นเดียวกันครับ
จิตตังเอหิเทวตาหิจะมหาเตโชนะระปูชิโต โสระโสปัจจยาธิปตินเรโสจะมหาราชา
เมตตาจะกโรติมหาลาภังจะทาโสถีภวันตุเม
ขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายลักษณ์เลขานิเทศ

ขอเฝ้ากราบบังคมทูลต่อหน้าพระบรมรูป
และขอกราบทูลต่อดวงพระวิญญาณ

ข้าพเจ้าขอถวายพานพุ่มทูบเทียนแพรนี้
ขอถวายดาบไก่และช้างนี้
ถวายเครื่องทรงนี้พระมาลานี้

ตามประเพณีที่มีมาแต่การก่อน

และคณะตลอดจนคณะศรัทธาสาธุชน
ขอน้อมกล้าวถวายพระพร ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอตั้งดวงจิตอธิษฐาน
ด้วยบุญกิริยาวัตถุสิบที่ก่อการทั้งทานศีลภาวนาปฏิบัติตน
เป็นมงคลในประเทศการสมัยรัตนโกศิลป์เป็นเวียงชัย
สืบต่อเนื่องจากกรุงศรีอยุธยา ขอพระองค์จงยิ่งสูงยิ่งสูงขึ้นไป
และแผ่พระบารมีคุ้มครองของชาวไทยทุกหมู่ชน ขอพระบารมีจงประทานพรอย่างข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
ให้มีกำลังกายกำลังจิตนั้นเข้มแข็ง มีกำลังและแรงที่จะก่อการงานทั้งหลาย
และให้เกิดทรัพย์เกิดสุขนั้นมากมาย จงจำเริญพรจำเริญชัยด้วยพระบารมีของพระองค์
ขอจงจำเริญเถิดและจงสำเร็จแต่บัดนี้จากนี้สืบไปตลอดกาลและนานเทิน
อาจารย์ขอบคุณมากเพราะอาจารย์เป็นคนวางแผนที่จะไปวัดหน้าพระเมรุ
เป็นอีกหนึ่งวัดที่สำคัญ มีพระปฏิมาที่ครบสมบูรณ์มีศิลปะและประตูของพระโบสถ
มียันโสรสกับยันมหาจักรพรรดิผู้ใดได้รอดแค้วคลาดปลอดภัย
ออกมาประตูเวียงชัยเป็นยันจักรพรรดิรุ่งโรดยิ่งใหญ่
เมื่อก่อนตอนที่ตัวเองก่อนที่จะมีชื่อเสียงเนาะไปไหว้ทุกอาทิตย์เลย
เนี่ยเหรอ โอ้ตั้งแต่ยังแบบไม่มีงานไม่มีการเหมือนกัน

จนวันหนึ่งเนี่ยตัวเองมีเงินมีทองกับไม่เคยกลับมาไหว้เลย
แปลก ไม่ใช่ไม่ใช่คุณมดดำ บาปกรรม
สมัยนั้นวัดมันไม่ได้ค่อยมีคนมากเหมือนเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เสาร์อาทิตย์คนเยอะแยะปีใหม่มามันคนล้นวัดทุกวัดเลย
มามูกันต่อที่วัดหน้าพระเมรุเป็นวัดสำคัญทางประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยาครับ
อาจารย์ทำไมถึงต้องมามูที่วัดหน้าพระเม
เพราะว่าวัดนี้เป็นวัดที่พม่าเมื่อเกิดสงครามเมื่อเกิดศึกพม่ากับไทยเนี่ยที่เราเสียกรุงที่สองเนี่ย
พม่าเนี่ย มา ตั้งมาตั้งค่ายแล้วตั้งปืนยิงเข้าไปในกรุงศรีอยุธยา เราจะมองงั้น มาตั้งค่ายอยู่ ในนี้ ตั้งค่ายอยู่นี่ อ่าเรื่องนี้ก็เลยอยู่
ผมช่วยให้ฟังนะเจ้าคุณทงชัยท่านเคยให้กตินี้ว่าคุณรัก ที่

วัดนี้ อย่าไปคิดว่าพม่ามาตั้งค่ายแล้วมันไม่เผา
แต่เป็นเพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพระประธานหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัด
ที่มีนิรันตราย เคยได้ยินไหมนิรันตราย คืออะไรนิรันตราย
แปลว่าไม่มีอันตราย คือคือบารมีของพระอยู่ยงคงกระพันมหาอุด
เมตตานิยมแต่พระประธานเนี่ยน่าจะมีบารมีเรื่องนิรันตราย
แต่โอเคโดยส่วนตัวเมื่อก่อนนี้เวลาที่ตะเวนดูหมอ
หมอดูสิบคนไม่รู้อาจจะเป็นหมอดูเลอะเทอะด้วยนะ
คนถ้าเขาบอกว่าช่วงนั้นคุณดวงตกอยู่

ท่ามกลางอายุทยาที่ย่อฟ้ามาดิน
ย่อฟ้ามาดินเหมือนเมืองสวรรค์

เว้นวัดนี้มันจะยิ่งใหญ่เลยนะ
ศักดิ์สิทธิ์เราคุยกับกรรมการวัดดีไหม

ถ้างั้นขอต้อนรับพี่ป้อมคนที่ดูแลวัดนี้ครับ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
ส่วนใหญ่คนเข้ามาที่วัดที่เขามาข อเรื่องอะไรกัน لا.

นี่เป็นพระเก่าแก่ ครับสมัยอยุธยา
องค์นี้ก็ตั้งแต่สมัยอยุธยาเหรอครับผม ฮะ

โอ้โหคุณมดดำพี่ป้อมก็ต้องรู้แล้วล่ะ
ว่าพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั่วแผ่นดินกรุงรัตนโกสินทร์

มีพระพุทธรูปที่ทรงเครื่องจักรพรรดิราช
สองแห่งที่งดงามคือวัดหน้าพระเมนแห่งนี้

เห็นบอกว่ามีนารายทรงครุฑด้วย

มีบารมีสร้างแล้วโด่งดังเรื่องนาราย

โอเคนะ

ดอกไม้ทูบเทียนทางวัดมีไว้

จุดทูปปัก เทียนจุดติดไม่ติด
วางไว้นะเสร็จแล้วต่อไปเนี่ย

ขอพรที่เป็นพรที่เป็นปากเปล่าด้านใน

เราเห็นไหมครับ นี่คือวัดกษัตริย์สร้างทำไมรู้รู้ไหม เสมาคู่ เห็นไหม ทำไมฮะ
ถ้าเป็นเสมาคู่นี่จะเป็นกษัตริย์สร้างเหรออย่างนี้ต้องกษัตริย์เท่านั้น
คนธรรมดาสร้างนี้ถูกตัดหัวเลย เทียบเท่าอวดบารมีแข่งกษัตริย์
เป็นอย่างนั้นป่ะครับพี่ป้อม เป็นอย่างนั้นจริงใช่ไหมฮะกษัตริย์สร้างนะฮะ แต่แล้วทำไม ครับผม นี่นี่เสมาคู่ครบสมบูรณ์นี่ของ

ตรงนี้ก็เป็นจุดมูได้เนอะ
นี่คือแก้เคราะห์เลยวัดนี้คือรอดเพราะอันนี้เลย
เสริมดวงเสริมดวง มงคลเลย

เขาเชื่อกันว่าตรงนารายทรงคุดนี่แหละเป็นจุดเสริมดวง
โสรสมงคลเนี่ยโสรสะเนี่ยแปลว่า
เป็นว่าหามงคลให้เกิดความเป็นมงคลในทุกประการถูกต้องไหม

ทำไว้แต่การก่อนเลยใช่ไหม โบราณเลยเนี่ยอันนี้อันนี้โสรสหรือว่าจักรพรรดิ ครับผม ตั้งแต่อยุธยาเลยเหรอ

อนุจักรพรรดิเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมแนะนำ

เนี่ยเข้าทางโสรส คือยันโสรสใหญ่เนี่ยหลวงปู่เอี่ยม
วัดสะพานสูงครับได้เอาเอาไปสร้างเป็นตะกรุด เรียกยันโสรถใหญ่ตะกรุดยันโสรถใหญ่ อ๋อ แล้วระหว่างที่เดินลอดเดี๋ยวต้องพูดเรื่องที่เป็นมงคลอะจงเจริญขึ้นร่ำรวยมีชื่อเสียงเรตติ้งรายการดีแฟนที่ชมรายการนั้นจงร่ำรวยและโชคดีทุกคนเทิน เดี๋ยวเรามาดูแผ่นศิลาจารึกกันนะครับ ก็สมัยรัชกาลที่สามได้มาบูรณะเสร็จแล้วก็ได้จารึกไว้ว่าจะมาบูรณะในสมัยรัชกาลที่สาม อย่ายินดีโดยหลงใคร อย่าปรงอย่า
เจาะเป็นอุโทษโหดหิน ให้ตายคืนตายวันเขาแช่งเอาไว้ มีพลังอานุภาพไหมฮะคำสาปแช่งนี้ ฮะ มีสิ คือไม่ได้แช่งเพราะต้องการทำร้ายคนแต่แช่งแช่งเพื่อให้คนกลัวการทำลายของดีเราจะผ่านยันมหาจักรพรรดินะจากนี้ขอจงบันดาลดลให้มีสมบัติ

การที่พระถูกสร้างมานานมันจะฝังด้วยแรงอธิษฐาน
นายกรัฐมนตรีทุกคน รัฐมนตรีทุกกระทรวงอืม
จะต้องมาไหว้พระองค์นี้ก่อน ทุกยุคทุกสมัยครับ
ถ้าพระองค์นี้ให้เรื่องเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน

แปลว่าเทพนั้นต้องเคยเป็นดวงวิญญาณแห่งกษัตริย์